อันนี้เปิดตัวแล้วหนังเอาใจชาวสีม่วงของเรา
เมื่อวานนี้ห้างแทบแตกพี่แจ๊คหนูตกใจมากเกิดอะไรขึ้น
อยากให้ดูชุดแม่ชมชุดแม่ชมนะคะโอ้โหอลังมาก
แนวเซเลปมากันเพียบนี่มาดามมดนะคะดูชุดนะคะ
โอ้โหแล้วก็เหล่าบล็อกกงบล็อกเกอร์สะบัดปงสะบัดแปลงมากำหนดปันปันก็ปั๊ว
ชุดแม่ชมค่ะคุณผู้ชมเรียกได้ว่าดึงดูดสายตากันที่สุดค่ะ
เพราะว่าเป็นชุดขนนกค่ะดูกระเป๋านะคะ
กระเป๋านกเลยจ้ะ คนแห่ถ่ายรูปกันมากเห็นไหมคะสีฟ้าฟ้า นกแก้วกระเป๋านกแก้ว
ปิงปอง อ๋อนะคะซินดี้ห่วงของเขานะคะรวมไปถึงผู้กำกับด้วยนะคะ
คุณผู้ชมเมื่อวานไปดูมาแล้วกระแสตอบรับดีมากนะคะ
คือถ้าเอาระเบิดไปลงเซ็นทรัลเวิลด์ชั้นแปดเมื่อวาน
กระเทยทายทั่วประเทศ ตายหมดเลยนะคะไม่มีคนแต่งหน้าแล้วนะคะ
คือแล้วเขาก็แบบว่ามีการบนบานสารกล่าวกันด้วยนะคะ
เป็นเรื่องของความเชื่อกับภูมิกับและทีมงานบอกว่า
ถ้าได้จำนวนนะคะรายได้ยอดถึงจุดล้าน
จะไปรำแก้บนด้วย อะเขาไม่บอก กี่ล้านล่ะพี่แจ๊ค

ถ้าถึงถ้าถึงจริง

จริงแล้วมันชื่อเพลงว่ามหาราชา

ก็ว่าสาวสองทั่วประเทศไม่มีใครไม่รู้จักเพลงนี้
แล้วก็เด็กจะชอบใช้กันในงานกีฬาสี

เฮโดชะเฮโดชะเฮโด
รอดูนะคะว่าจะได้เต้นลำกันแบบนี้กันหรือเปล่านะคะ
แต่ที่แน่ตัดชุดไทยเตรียมรอไว้แล้วล่ะค่ะ